แกก็อยู่ด้วยกันนะ ลุงเนี่ยก็ทำอาชีพรับ อืม
จ้างทั่วไป ทีนี้จะเบิกเงินเบิกเงินกับ ค่ะ
นายจ้างจะเอาไปรักษาให้กับคุณป้านี่แหละ
ปรากฏนายจ้างพยายามบ่ายเบี่ยงตลอดเลย
ไม่ยอมให้เบิกจนวันหนึ่งจะเหมือนจะว่า
ไปกดตังค์ให้นะปรากฏเอาทั้งคู่มาทิ้งไว้กลางทางฮะ
เนี่ยร้อนถึงนายเอกพบเหลืองประเสริฐครับ
ผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมพักเพื่อไทย
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด

ไปที่ริมทางรถไฟหลังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ไปเจอกับลุงสมประสงค์บริบูรณ์อายุห้าสิบสี่ปี
กำลังอุ้มป้าพัฒนันทายะอายุห้าสิบห้าปีอยู่เลยครับ
ป้าพัฒนันเนี่ยนะฮะเป็นผู้ป่วยพิการท่อนล่างด้วย
เดินก็ไม่ได้กำลังตะเกียกตะกาย
ปีนหนียุงอยู่เลยนี่อยู่กันสองคน

แล้วก็ขึ้นมาจากทางรถไฟเพื่อมานอนอยู่บนสะพานลอย
ลุงสมประสงค์เล่าให้ฟังว่าตนเองเนี่ยเป็นชาวนราธิวาส
มาแต่งงานอยู่กินกับภรรยาที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก

ก็ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปครับ
ก่อนหน้านี้ภรรยาลุงเขาแข็งแรงดีนะ

แขนขาก็อ่อนแรงเดินเองก็ไม่ได้
แต่ตัวเองไม่เคยทิ้งภรรยาไปไหนเลย

จะไปไหนมาไหนไปด้วยกันนี่แหละ
ทุกครั้งที่ลุงแกไปรับจ้างทำงาน

คอยดูแลไม่เคยให้ห่างกายเลย
คุณลุงแกบอกแบบนี้โอ้โหฟังแล้วน้ำตาจะไหล

ลุงจะดูแลภรรยาจนสิ้นลมหายใจเลยครับ

เดือนมกราคมที่ผ่านมามีนายจ้างคนหนึ่งชื่อว่านางติ๋ม
ติ๋มเนี่ยชวนลุงให้มาทำงานเป็นช่างเชื่อมเหล็ก
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็ให้ค่าแรงวันละหกร้อยบาท

ตลอดระยะเวลา สองสาม เดือนที่ลุงทำงานมานะ

แต่พอสิ้นเดือนเนี่ยมันก็เลื่อนไปเรื่อยเลยครับ
กระทั่งปลายเดือนมีนาที่ผ่านมา
คุณหมอจากโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์ที่จังหวัดตาก
โทรมาแจ้งลุงว่าลุงลุงเอาภรรยากลับมาตรวจดูอาการหน่อย
เนื่องจากพบว่าปอดเนี่ยน่าจะมีอาการแย่ลง
ทีนี้ลุงก็เลยขอเบิกเงินกับนายจ้าง

เพื่อจะพาภรรยากลับจังหวัดตากไปรักษาตัว
นายจ้างก็คือนางติ๋มบ่ายเบี่ยงครับ
บ่ายเบียงมาตลอดไม่ยอมให้เบิกเลย

นายจ้างบอกว่าเดี๋ยวจะพาตนและภรรยามาส่งขึ้นรถ

ปรากฏทั้งคู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชม
รอตั้งแต่สี่โมงเย็นจนสองทุ่ม

ทั้งคู่เนี่ยต้องการจะกลับไปรักษาตัวที่จังหวัดตาก

เดินทางไปยังบขศรังสิต

ก็ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะครับ

ที่มันน่าเศร้าคือเมื่อคืนเนี่ยตัวรถมันเต็มหมดครับ
แต่ก็ได้ตัวเดินทางเที่ยวค่ำของวันนี้

จากนั้นจะพาทั้งสองคนมานอนพัก
ที่ศูนย์ประสานงานเพจสายใหม่ต้องรอด